มีที่ท่องเที่ยวสวยแบบนี้ก็วางแผนการเดินทางไปเที่ยวกันเยอะๆ
เพราะว่าการท่องเที่ยวก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งนะคะ
ที่ถือว่าเป็นยุทธศาสตร์ที่จะช่วยผลักดันให้เศรษฐกิจนั้นเติบโต
โดยเฉพาะในช่วงยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ นี้นะคะก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนกันค่ะ
ได้มีการปรับตัวโดยนำเทคโนโลยีมาใช้

ติดตามจากรายงานคุณลินดาอุตมะค่ะ

ต่างบันทึกภาพด้วยความประทับใจด้วยการถ่ายภาพ
พร้อมโพสต์รูปลงในโลกโซเชียล
เพื่อต้องการบอกถึงการเดินทางมายังสถานที่แห่งนี้

แก่สายตาชาวโลกได้ไม่ยาก
และนี่คือจุดเริ่มต้นที่เทคโนโลยี
เริ่มเข้ามาเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมท่องเที่ยว

ที่มุ่งเน้นเทคโนโลยีและนวัตกรรม
เพื่อพัฒนาศักยภาพทางเศรษฐกิจของประเทศ

ขณะที่เจ้าของโฮสเทลในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาบอกว่า
ลูกค้ากว่าร้อยละเก้าสิบห้า รู้ข้อมูลที่พักจากโลกออนไลน์
ซึ่งวิธีทำการตลาดจะเน้นรีวิวข้อมูล

ที่ทุกคนสามารถอ่านคอมเมนต์ได้ทั่วโลก
ผมมองว่าปัจจุบันนี้ครับสื่อโซเชียล
มีความสำคัญกับลูกค้าที่เป็นกลุ่มชาวต่างชาติ
ค่อนข้างสูงครับเพราะว่า เขาค่อนข้างเสพเสพติดการรีวิว
สมมติเขา search หรือว่าเขาหาข้อมูลใดๆก็ตาม
เขาต้องใช้ตัว ออนไลน์
เพื่อหาข้อมูลก่อนที่เขาจะเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งออกมาอย่างเงี้ยครับ
ขนมไทยนานาชนิดที่บรรจุอยู่ในผลิตภัณฑ์ในรูปแบบแปลกใหม่
เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้า
เป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ของเจ้าของร้านบ้านข้าวหนม
ที่ต้องการสร้างความแปลกใหม่ให้กับขนมไทย
ที่เคยอยู่ในรูปแบบเดิม
นอกจากจะใส่ความคิดสร้างสรรค์ไปแล้ว
เจ้าของร้านยังมองถึงลู่ทางการแนะนำขนมไทยผ่านโซเชียล
ซึ่งได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี
ทำให้ลูกค้าเข้าถึงร้านได้มากขึ้น

ก็ไม่พลาดที่จะหยิบโทรศัพท์มือถือถ่ายรูป

ทำให้ร้านเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเมืองมรดกโลก
ที่นักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติ
นิยมเดินทางมาท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากค่ะ
ซึ่งอีกหนึ่งกิจกรรมที่นักท่องเที่ยวนิยมทำกัน

แล้วก็เช็คที่อยู่นะคะว่าเราอยู่ตรงไหน
และนี่ก็คือการก้าวเข้าสู่ไทยแลนด์ยุค สี่จุดศูนย์ ค่ะ

ให้กับเศรษฐกิจในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้ค่ะ

ประธานกรรมการหอการค้าไทยมองว่า

พัฒนาจนประสบความสำเร็จอาจไม่ใช่สิ่งใหญ่
หรือเป็นธุรกิจใหม่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นในโลก
แต่นวัตกรรมสามารถเกิดจากการต่อยอด
เป็นกระบวนการทำงานใหม่ที่มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น
เรื่องของไลฟ์สไตล์เรื่องของความสนุก

อันนี้ก็เป็นแนวแนวความคิดใหม่
จะต้องใช้ข้อมูลนะครับ
ข้อมูลออกมาให้เกิด ประสิทธิภาพ
เอามาวิเคราะห์เพื่อการทำธุรกิจต่อไปครับ
การเริ่มต้นจากจุดเล็กๆที่ทำให้ธุรกิจก้าวสู่เวทีโลก
นับเป็นก้าวแรกของการเข้าสู่ยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์

ที่จะผลักดันให้เศรษฐกิจไทยเติบโต
และสามารถแข่งขันกับนานาประเทศได้อย่างยั่งยืน
ลินดาอุตมะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน